ทนายเดชาทนายจุ๊กกรูเนี่ยนะฮะวันนี้ไปร้องฮะร้องต่อกองปราบ
เอาเอกสารไปยื่นเลยบอกว่าถูกข่มขู่ถูกสสเต้ข่มขู่
จะกระทืบเขาให้ขออภัยใช้คำนี้
ถ้าทนายเดชาไม่หยุดวุ่นวาย
คุณผู้ชมมันมีคลิปเสียงคลิปลับออกมานะ
คุณฟังก็รู้ว่าเป็นเสียงใครพูดกับพี่เดย์เขาว่ายังไง

ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวนะครับ ตรง ครับ พี่เข้าใจคำว่านักการเมืองไหม เข้าใจก็
ใจ พี่เดชารู้เปล่าว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมส่งคนไปกระทืบแล้ว คือพี่เดชเข้าใจป่ะ เข้าใจเข้าใจ
นิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะ ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย คือไม่งั้นผมจะใช้วิธีนอกระบบ ผมพูดตรงๆนะ เออ ถ้าอยากลองก็เจอกัน เข้าใจเข้าใจ อืม อืม ครับ อืม อืม
ถ้าคิดว่าแน่นะ อืม ให้หยุดทุกคนว่าไม่งั้นผมจัดการหมดทุกคนจริงๆ อืม
โอ้โหจุ๊กรูนี่กรูไม่ออกเลยนะ
ทนายเดชาเจอคำพูดแบบนี้ทุกคนฟังเสียงก็รู้แหละ

แต่ว่าหลังจากนั้นนะที่เมื่อกี้หมดคำสนทนาแล้วนะ
ทนายเดชาก็ถามกลับไปว่าเอาคุณ
ผมเนี่ยก็แค่จะติดตามคดีที่คนให้ความสนใจเนี่ย
ทำไม่ได้เหรอผมก็ให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมาย
ผมทำไม่ได้เหรอคุณขู่ผมแบบนี้
ดังนั้นเมื่อเช้านี้ทนายเดชานะฮะทนายจุ๊กกรูเนี่ย

ที่ได้คุณผู้ชมได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้

ให้ผู้การกองปราบได้รับทราบเลยนะ
ให้ดำเนินคดีกับนายมงคลกิจ

และทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย

โดยทนายเดชาบอกโอ้โหคำขู่แบบนี้

ขู่คนใกล้ตัวผมขู่คนรู้จัก

ถึงขนาดหมาที่บ้านสองตัวของผม
ยังต้องกลัวคำขู่ของสสเต้เลย

ทนายแต่ละคนก็โดนให้หุบปากเหมือนกัน
คนแบบนี้ไม่สมควรเป็นสอสอ

ชพล นะครับก็ให้หุบปากหยุดพูดถ้าพูดต่อไปก็นะจะโดนกำจัด นะทิ้งก็หมายถึงก็ฆ่าทิ้ง นะคนแบบนี้ก็ไม่สมควรเป็นสส สมัยหน้าก็ฝากพรรคไทยศรีวิไลด้วยนะพี่น้องประชาชนนะถ้าเห็นต่างอาจจะส่งคนไปกระทืบหรือเปล่าเป็นสมา
ชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับแต่กลับมาข่มขู่ประชาชนนะฮะ

มันไม่ใช่หยอกล้อมันจะเอาเป็นเอาตายจะกระทืบจริงนะ
หน้าตาก็ขึงขังดูหน้าเขาสิ
นี่แหละฮะทนายเดชาให้สัมภาษณ์แบบนี้

ท่านสอสอท่านขู่เป็นขออภัยใช้คำนี้เลยนะทนายตั้มพูด

เรื่องนี้นะฮะนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
คลิปเสียงเป็นการพูดกันตามปกติครับ

ครับและที่ผ่านมาก็คุยแบบนี้กันทุกคนครับกับทุกคนเลยนะครับ
ไม่คิดว่าทนายเดชาจะนำมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนยืนยันครับไม่ได้ข่มขู่
แค่เตือนไม่อยากให้ยุ่งกับคดีของคุณแตงโมและยุ่งกับแม่ของคุณแตงโมเท่านั้น
ไม่ได้ใช้คำพูดว่าจะกระทืบนะหรือว่าจะส่งคนไปทำร้าย
คำพูดฟังแล้วมันเข้าทำนองนั้นมันอาจจะฟังแล้วรุนแรง
แต่เป็นการพูดเล่นหยอกย้อกันแบบพี่น้องเท่านั้น โอ้โห โอ้
แต่ทนายเดชาเขาบอกว่าไม่หยอกล้อแล้วนะ
เขาเนี่ยขู่จริงผมก็เลยต้องมาฟ้องฮะ
การคุยโทรศัพท์กันสองคนเนี่ยมันรู้กันแค่สองคนใช่ไหม
เมื่อมารู้กันสองคนเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเอาไปเปิดเผย
ก็จะมีความผิดตามกฎหมายผมไม่ได้บอกว่าจะจะทำอะไรท่านเดชานะ
ผมบอกถ้าเป็นคนอื่น ถ้าเป็นคนอื่น ผมจะไม่มาคุยกับพี่แบบนี้
แล้วผมจะไม่คุยเรื่องนี้อีกผมก็จะคุยกับพี่เหมือนกับ
ผมก็คุยคุยในฐานะคนที่รู้จักกันก็เตือนกันแบบสุภาพ
เตือนกันแบบสุภาพ ตอนนี้เขามองว่าพี่เต้เหมือนใช้เหมือนกลาง
ขออนุญาตนะคะเหมือนกลางใช้อำนาจที่เป็นสอสอข่มขู่
โดยปกติไม่จำเป็นผมก็มีอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นโดยปกติไม่จำเป็น
ต้องเป็นสสก็มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วหมายถึง
เรื่องอะไรก็ได้ เรื่องอะไรก็ได้คือเอาง่ายง่ายเนี่ย
ถ้า ถ้าโดยปกติเนี่ยถ้าคนเขาไม่รักชอบพอกัน
เขาจะไม่คุยกัน ในเมื่อเราก็เตือนกันแบบกัลยาณมิตร
ส่วนความเคลื่อนไหววันนี้สสเต้กับแม่พนิดาแม่ของคุณแตงโมควงคู่จับมือกันนะครับ
เปิดหลักฐานเป็นหลักฐานผ้าขาวที่บังแจ๊กส่งมา
ส่งตรงมาจากอเมริกา นี่ใส่ซองมาแบบนี้ตามที่บังแจ็คบอกผมกำลังส่งมาให้ที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ ค่ะ นี่
เพื่ออะไรเพื่อที่ให้กรรมาธิการได้ส่งตรวจที่สถาบันนิติ ตรวจ ดี เอ็น เอ
คุณหมอพรทิพย์บอกว่ายังไม่ขอยืนยันนะว่าเป็นผ้าของคุณแตงโมจริงหรือเปล่า
ผ้าขาวผ้าลูกไม้ผ้าลายจุดอะไรแบบนี้ยังไม่ขอยืนยันนะแต่มันสามารถจะตรวจเลือดได้
ถ้าเลือดติดที่ผ้าแสดงว่าเลือดมันออกก่อนที่จะตกน้ำ
คุณแตงโมจะตกน้ำด้วยดังนั้นมันก็ยังตรวจ ดี เอ็น เอ ได้อยู่นะครับ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวส่วนนายอาชียะเนี่ยวันนี้จริงจะไป
ยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมด้านกฎหมายแต่ปรากฏว่าไม่ทันถึงคุณ
ถูกหามส่งโรงพยาบาลฮะเพราะมีอาการปวดท้องและอาเจียนรุนแรง
นี่คุณอาชียะดรีมทีมของฝ่ายสสเต้เขา
ปรากฏว่าอ้าวป่วยซะแล้ว
นี่คือความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมนะครับ